เหตุการณ์นี้ก็น่าจะเกิดจากความเมาเหมือนกันครับ
พ่อกับลูกตั้งวงกินเหล้าดื่มด้วยกันครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

ทำไมชอบเอามอเตอร์ไซค์ไปใช้จนน้ำมันหมดแล้วไม่เติม
พ่อถามปั๊บลูกเถียงปุ๊บฮะ
พอลูกเถียงพ่อโมโหเข้าห้องไปไปเอาปืนแก๊ปมายิงใส่ลูก
กระสุนเจาะเข้าบริเวณใต้สะดือ สิบสอง รูเลยครับ

นี่บาดแผลของลูกที่โดนยิงครับ
นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล
ลูกชายอายุ สามสิบสี่ ปี ชื่อว่านายสุรพงศ์ครับ
ถูกยิงเข้าที่บริเวณใต้สะดือ
หลายนัดมีแผลเป็นรูเต็มไปหมด
นี่คือตอนที่รถพยาบาลพาคนเจ็บมาถึงนะครับ
แล้วครอบครัวคนเจ็บแม่ญาติพี่น้อง
ก็มายืนรอเป็นห่วงไงฮะ
ญาตินี่มาพร้อมกับบางคนถือหมอนกอดเอาไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเผื่อว่าต้องนอนเฝ้าที่โรงพยาบาล
ส่งเข้ารักษาตัวเข้าห้องผ่าตัดเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นี่ฮะบรรยากาศตอนที่ส่งตัวคนเจ็บไปรักษา

ตำรวจสพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ไปตามหาตัวคนก่อเหตุ

ปรากฏว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว

แล้วก็คุมตัวได้พร้อมกับของกลาง

กระสุนมันกระจายสิบสองนัด
เจาะเข้าไปเป็นแผลเป็นรูรูสิบสองรูเลยครับ
นางยุพินแม่ของคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า

ก่อนหน้านั้นก็นั่งกินเหล้ากับลูกชายที่หน้าบ้าน

แล้วก็ถามว่าทำไมเองชอบเอามอเตอร์ไซค์พ่อไปขี่
แล้วก็มีเติมน้ำมันจนน้ำมันมันหมด
พ่อจะใช้รู้ไหมมันลำบาก

ลูกไม่พอใจลูกก็เลยเถียงกลับ
พอเถียงกลับพ่อบันดาลโทษะครับ
เดินกลับเข้าไปคว้าปืนแก๊ปออกมายิงใส่ลูก
ล้มขมำครับต่อหน้าต่อตา
หลังจากนั้นพ่อก็หนีเข้าไปในป่าแต่สุดท้ายก็ไม่รอด

หัวอกคนเป็นแม่และครอบครัวกอดหมอน
รอว่าลูกจะเป็นยังไงเจ็บหนักแค่ไหน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

เพราะว่าทุกคนต่างก็ไปเฝ้าอาการของคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล

แพทย์ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกเรียบร้อยอาการปลอดภัยดี
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ผู้ใหญ่สายยนบอกว่า
เมื่อคืนนี้ลูกบ้านเขามาแจ้งบอกว่ามีคนยิง

พอไปดูก็อ้าวพ่อลูกคู่นี้เหรอเนี่ย
รีบแจ้งรถพยาบาลให้มารับคนเจ็บส่งไปรักษาก่อน
แล้วผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังว่าพ่อลูกคู่นี้ เขาทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยหมู่บ้าน ให้ โอวาท ให้การกับค่ะ
เรื่องที่ทำให้ยิงกันล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพ่อเขาโมโห
ว่าลูกเอามอเตอร์ไซค์ไปใช้จนน้ำมันหมดแล้วไม่ยอมเติม
ก็เลยขึ้นเสียงด่าทอกันไปมาแล้วลูกเถียงด้วยไง
แล้วพ่อก็โมโหแล้วบวกกับกินเหล้ากันทั้งคู่
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ
ว่าน้ำมันลูกแกหมดน้ำมันจะหมดไปส่งแม่ น้ำมันหมดก็ได้จูงก็มาว่าลูกกันแหละมาว่าลูก
จาอะไรกันก็ไม่รู้ละ เราก็ไม่รู้สาเหตุลึกเนาะ
ครับ ก็เลยว่าลูกบนลูกด่าคืน

สงสัยจะเป็นอย่างนั้นแหละเห็นแต่แกพูด

ตำรวจสภกบินบุรีแจ้งข้อหานายสุภาย
พ่อของคนเจ็บซึ่งก็เป็นคนก่อเหตุด้วยเนี่ยนะครับ
ฐานพยายามฆ่าและความผิดตามพรบอาวุธปืน
หลังจากนั้นก็ไปค้นหาปืน
พาตัวไปชี้จุดทำแผนแบบที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็เตรียมจะสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลวันรุ่งขึ้นครับ